เรื่องที่น่ายินดีของวงการ วอเล็กบอลนะครับนักกีฬาไทยของเราไป เล่นอยู่ในต่างต่างแดนครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับนั่นก็คือนุษราต้อมคำนะครับ
เป็นการแข่งขันวอเล็กบอลลีกนะครับในนัดชิงชนะเลิศ

เฟเนบาเช่กับ กาลาสตาซารายนะครับ
ซึ่งสองทีมนี้ชื่อคุ้นในฟุตบอลมาก
ซึ่งก็มีในวอเล็กบอลด้วยส่วนใหญ่ก็มีอย่างนี้แหละครับ

แล้วทางเฟเดอร์เช่เนี่ยนุสราถือว่าเป็นเซตเตอร์ที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง
ถ้าแฟนวอเล็กบอลไทยได้ติดตามข่าวก็จะรู้ดีนะครับว่าต่างชาติเนี่ยให้การยอมรับ
แล้วในทีมนี้ยังมีทีมยอนคยองนะครับนักตบทีมชาติเกาหลีใต้
ก่อนนี้ชนะมาสองเกมแล้วนะครับ
ทางเฟรบาเช่ต้องการอีกเกมเดียวจะคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้
แล้วก็ทำได้ครับชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า
คว้าแชมป์ในรายการที่สอง
เป็นรายการที่สองในระดูการนะครับก็ฟอร์มยอดเยี่ยมมาก
หลังจากคว้าชัยชนะนะครับนุสราก็โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมนะครับส่วนตัว
ส่วนวันนี้เน้นย้ำช่วงบ่ายอย่าลืมติดตามนะครับ

รอบแรกทีมไทยเจอกับศรีลังกา
เมื่อวานเนี่ยแพ้ญี่ปุ่นสูสีแพ้สองต่อสามเซตนะครับ
โอกาสชนะด้วยแต่ว่าน่าเสียดายจริง
วันนี้ลุ้นเชียร์หน่อยเราเหนือกว่าศรีลังกา
แต่ห้ามประมาทนะครับก็เล่นเต็มที่

นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับถึงห้าโมงเย็นนะครับ